มีเหตุการณ์ของผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาบอกเขามีคลิปเป็นหลักฐานนะฮะอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับ เขาบอกว่าเขาถูกจ่าทหารคนหนึ่ง รุมชกต่อยอ่าทีแรกบอกจะท้าต่อยกันตัวต่อตัวสุดท้ายถูกรุมนะฮะก็เลยต้องการเอาเรื่องครับ
เพราะว่าน้องที่อยู่นะบัวเขาเห็นอยู่ อ่าแล้วไงอยู่ดีมาต่อยผมก่อนน่ะ ยังไง ออกมาก็เห็น อ้าว ก็มันก็มี
ประเด็นกับผมอยู่แล้ว เอาแล้วมาต่อยเราก่อนทำไมเล่า ไอ้แล้วเมื่อกี้มึงพูดว่าไงมึงพูดว่าไง มึงว่ากูเก๋าแล้วสิงห์บุรีเก๋าอยู่ปะล่ะ พูดว่าไงเรา

ชื่อคุณมารุธนะครับ
เอาคลิปนี้มา ร้องขอ ความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะ ครับเพราะว่าน้องที่อยู่หนองบัวก็เห็นอยู่
บอกว่าเมื่อกลางดึก ยี่สิบสาม มกราคม
ขี่จักรยานยนต์ไปซื้อข้าวที่ร้านสะดวกซื้อ

ซื้อของเสร็จจะขี่รถกลับบ้านไปเจอผู้ชายสามสี่คนเดินตามมา
แล้วมาถีบจักรยานยนต์เขาจนล้มลง
ก่อนจะมีการโต้เถียงกันในคลิปนี้ฮะ
บอกนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่เขาจะออกไปอยู่แล้วถูกถีบก่อนนะครับ
พอถูกถีบจนรถล้มไปแล้วเนี่ยก็มีการโต้เถียงกัน
คุณมารุธบอกว่าตัวเขาก็เลยหยิบไม้ที่เอาติดรถมาเนี่ย

แต่ฝั่งคู่กรณีบอกให้ทิ้งไม้ซะแล้วมาต่อยกันตัวต่อตัว
ซึ่งพอเขาทิ้งไม้ไปกลายเป็นว่าคู่กรณีเนี่ย
เข้ามาชกต่อยนะฮะ ซึ่งเขาก็พยายามวิ่งหนีนะครับ
จากนั้นเขาก็ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บนะครับ
ก็เลยรีบวิ่งไปเอารถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่ไปโรงพยาบาลนะฮะ
ก่อนจะไปแจ้งความที่สพบไร่นะครับ
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสาม มกราคม ช่วงกลางคืน
มารุธบอกไปแจ้งความไปแล้วแต่ว่าคดีไม่คืบหน้า
มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
แล้วก็บอกว่าคนที่ก่อเหตุมาทำร้ายเขาเป็นทหาร
ครับยศจ่านะฮะอยู่ค่ายทหารพัฒนาเคลื่อนที่สิบสี่นพคบ่อไร่ที่
จังหวัดตราดนี่แหละนี่สภาพอาการบาดเจ็บของเขานะครับวันนี้
เราไปตามความคืบหน้านะครับก็เลยไปดูที่ค่ายทหารหน่อยนะ
ใช่ไม่ใช่อย่างไรพบว่าเขาเป็นทหารจริงนะครับพันเอก
นุวัฒน์เหลืองวิไลที่เป็น ผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็ได้เรียก
ผู้ใต้บังคับบัญชาก็คือจ่าเค แล้วก็คุณมารุธพร้อมกับ แม่มาเจรจาพูดคุยกัน
เกี่ยวกับการชดเชยเยียวยาเรื่องการรักษาพยาบาลแล้วก็การต้องหยุดทำงาน
เพราะอาการบาดเจ็บที่ถูกชกต่อยเข้าไป
ตัวของคุณมารุธเขายอมรับว่าเขาเคยมีเรื่องส่วนตัวกับจ่าเคนะฮะ
แต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของต้นสังกัดนะครับเป็นปัญหาส่วนตัว

ของจ่าเคบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
เรื่องของทางวินัยเนี่ยจะตั้งกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงจากเค
ส่วนเรื่องทางคดีก็ถือว่าผู้เสียหายตอนนี้ได้ฟ้องร้องแจ้งความทางคดีอาญาแล้ว
ทางคดีนะครับตำรวจสพบไร่วันนี้เรียกผู้เสียหายและคู่กรณีมาคุยกันนะครับ
ทางฝั่งของผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าจริงแล้วเขาก็เคยมีเรื่องบาดหมางกับจ่าเคนะฮะ
แต่ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่สี่ปีก่อนแล้วไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว
แต่พอมาเจอกันรอบนี้เนี่ยแล้วมาถูกทำร้ายก็เลยอยากให้จ่าเคออกมาแสดงความรับผิดชอบ
จ่ายค่าชดเชย เรื่องที่ตัวเองต้องรักษาตัวแล้วก็หยุดงาน
ซึ่งตอนแรกตำรวจได้ตั้งข้อกล่าวหาทั้งสองคนคือทะเลาะวิวาสนะฮะ
ร่วมกันทะเลาะวิวาสแต่พอเห็นคลิปตั้งแต่ต้น ที่จ่าเคเดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ไปถีบรถไปทำร้ายเขาก่อน ก็เลยแจ้งข้อหาจ่าเคคือทำร้ายร่างกายเอาไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวถ้าจ่าเคจะปฏิเสธยังไงก็จะเรียกมาสอบปากคำอีกครั้งแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนกันต่อไปครับ